สามีเขามาร้องบอกทีมข่าว
ว่าภรรยาเขาอาการแปลกเหมือนไม่ใช่ตัวเองมีอาการแปลก
อย่างเดียวไม่พอพูดจาเหมือนเป็นภาษาเขมรซึ่งจริง ๆ แล้วทั้งคู่เป็นคนไทย อาการแปลกแบบนี้อยากจะให้ช่วยบอกหมอปลามาช่วยทีครับ
เขาเป็นมาสองปีแล้วครับแบบนี้ครับ
เป็นอย่างนี้เลยพอเครื่องฟิตสตาร์ทติดเท่านั้นแหละ

แล้วเนี่ยอาการแบบนี้เป็นมานานแล้วด้วยนะ
ครอบครัวบอกไม่ไหวแล้วหมอปลามาช่วยที
ที่เห็นอยู่นี่คือนางจันจิราอายุสี่สิบสามปี
มีอาการประหลาดแบบเมื่อสักครู่และสักพักลงไปนอนหงายท้องผึ่งแบบนี้
ไอ้ที่ว่าอาการประหลาดเป็นยังไงเหมือนถูกผีเข้า
พูดจาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ประหลาดฟังไม่รู้เรื่อง
ญาติญาติบอกว่าอาจจะเป็นภาษาเขมรก็เป็นไปได้
แต่เราก็ไม่รู้เพราะเราก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
แล้วทำยังไงถึงจะหายญาติญาติและตัวสามีบอกว่า
ต้องเอาพระพุทธรูปมาวางเอาไว้บนศีรษะ
แล้วจะมีอาการที่ว่าดีขึ้น
เห็นไหม เอาวางเลยจะตัวสั่นเลยสั่น
สักพักลงไปนอนแล้วอาการดีขึ้น
หลุดออกจากร่างผู้หญิงคนนี้ไป

ลงพื้นที่ไปที่บ้านของหญิงสาวคนนี้เลยครับ
อยู่ในอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรครับ
ทันทีนะที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
แล้วตัวนางจันจิราเห็นทีมข่าวของเรา
โอ้พอปะกันเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเอ้ย
คุณจันจิราตัวเกร็งเลยเดี๋ยวจะได้เห็นนะ
นี่ช่วงที่เขาบอกว่าจัดแจงพื้นที่ให้ทีมข่าวของเรา
เข้าไปในบ้านของเขาฮะเดี๋ยวจะได้เจอนะฮะ
คือนางจันจิราเนี่ยนั่งเกร็งเลยเห็นนักข่าวมา
ตัวเกร็งเหมือนเจ้าเข้า นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมอาการเป็นเหมือนในคลิปต้นเรื่องที่เราเนี่ยได้ดูกันไปครับแล้ว อุ้ยนี่นี่นี่

และจิลาเปิดเผยกับคลิมข่าวของเราเมื่อพูดคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ
บอกว่าไอ้อาการตัวสั่นและส่งเสียงคำรามแบบนี้
ตัวเธอเป็นแบบนี้มาสองปีแล้ว
ตอนแรกเธอคิดว่าจะเป็นเฉพาะวันพระวันโกนอะไรแบบนี้
แต่เดี๋ยวนี้หนักหนักขึ้นเรื่อย
แล้วนอกจากนั้นนะเธอบอกว่ายังมีอาการปวดหัวปวดตัวตามมาด้วย
อาจจะถามผมนะถ้าสั่นขนาดนี้ส่งเสียงคำรามขนาดนี้
ไม่ได้แค่ปวดหัวปวดตัวแล้วเจ็บคอด้วยนะ

แต่เธอยืนยันว่าเธอทำลงไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
และก็ไม่รู้ตัวว่าทำแบบนี้ลงไป

สองปีน่าสงสารนะงั้นไปถามตัวสามีบ้าง
เอาจริงมามีอาการแบบนี้สองปีแล้ว
อย่างที่บอกนั่นแหละตัวเขาเองต้องคอยมาดูแล
แล้วยังไงปัญหาคือต้องทิ้งการทิ้งงาน

นี้ เอาแล้วเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมถ้ามองความเชื่อก็ว่ากันไปไม่ได้เชื่อหรืออะไรยังไงก็อย่าเพิ่งไปว่าเขา
เพราะว่าเขาเองเนี่ยแบบว่า ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วจริง เขาก็ทรมานอยู่แล้วอะ
ก็เนี่ยเหมือนมีคนแนะนำมาบอกเอาพระพุทธรูปเนี่ยนะประจำวันเกิดเนี่ยมาวางเอาไว้บนศีรษะก็จะหาย
ซึ่งมันก็พอจะทุเลาลงบ้างเอางี้ละกันไปหาหมอไปหาหมอไหม
ไปยังไปสิ เขาบอกว่าไปแล้วไปหาหมอมาแล้วหาหมอแผนปัจจุบันนี่แหละ
ไปตรวจแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้งงเลยฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอย่างไร
ทั้งคู่นะฮะรวมไปถึงคุณสามีแล้วก็ญาติญาติร้องขอเลยหมอปลาช่วยมาช่วยทีเถิด
ไม่ไหวแล้วอาการแบบนี้ล่าสุดครับคุณผู้ชมหมอปลามือปราบสัมภเวษีทราบเรื่องและเห็นภาพนี้แล้ว
หมอปลาว่าไงติดต่อไปหมอปลาบอกแบบนี้น้องใบตองคุณชิสา
เดี๋ยววันศุกร์จะลงพื้นที่ไปดูเคสนี้
ดูที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัมภเวษี
หรือแท้จริงแล้วเป็นเรื่องของจิตกันแน่
จะได้รักษาให้ถูกทาง
ใช่ก็ต้องดูกันต่อไปนะ
รักษาควบคู่กับทางแพทย์แผนปัจจุบันด้วยละกันเนาะ